ตอนนี้หลายคนตื่นตัวกับการทำใบขับขี่แบบใหม่นะครับ
ทันสมัยแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายถูกลง
บางคนที่มีใบขับขี่ตลอดชีพก็ตัดสินใจมาทำใบขับขี่แบบใหม่ครับ
เพราะจะสามารถใช้ขับรถได้ในประเทศสมาชิกอาเซียน
โดยไม่ต้องทำใบอนุญาตขับรถสากล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาไปดูขั้นตอน
การทำใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลที่ใช้เวลา สอง วัน
ติดตามเรื่องนี้จากคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
แถวยาวเหยียดสำหรับผู้ที่มาทำใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคล
และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลรูปแบบใหม่
ก่อนอื่นต้องเตรียมเอกสารประกอบด้วย
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมบัตรตัวจริง
สำเนาทะเบียนบ้านและใบรับรองแพทย์ค่ะ
จากนั้นไปทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย
ทั้งการทดสอบสายตาบอดสีสายตาเชิงลึก
สายตาทางกว้างและปฏิกิริยาทางเท้า
พร้อมอบรมทฤษฎีความรู้เกี่ยวกับการขับขี่

ถัดไปมาสอบขับขี่ชำระเงิน
และรอรับใบอนุญาตขับขี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ผู้เข้าสอบใบขับขี่ตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อย

เป็นบัตรพลาสติกที่คงทนกว่ารูปแบบเดิม
มีการบันทึกข้อมูลบนแถบแม่เหล็ก
ก็แปลว่าปัจจุบันนี้ไม่มีทางเลือกนะครับ
เหลือเพียงแบบพลาสติกเพียงอย่างเดียว
ก็จะเป็นแบบเดียวกัน สมมุติว่าท่านที่มีของเดิมถืออยู่
อันนี้อย่าได้วิตกกังวล นะฮะยังใช้ได้ต่อไปจนหมดอายุของใบขับขี่ฉบับนั้นๆ
แต่ถ้าเป็นใบขับขี่ตลอดชีพซึ่งไม่มีวันหมดอายุ
แต่เจ้าของรถประสงค์จะมาเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ
แล้วก็ท่านไม่ต้องกังวลถ้าคนที่มีใบขับขี่ตลอดชีพ
การมารับใบแทนเนี่ยก็ยังมีอายุเหมือนเดิม
คือเป็นใบขับขี่ตลอดชีพเท่าเดิมครับ
และนวัตกรรมป้องกันการปลอมแปลง
สามารถเชื่อมโยงข้อมูลการขับรถ
ในรถโดยสารสาธารณะและรถบรรทุก

รวมถึงการเตือนให้ต่ออายุใบขับขี่ล่วงหน้าผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ
การออกบัตรรูปแบบใหม่จะมีค่าธรรมเนียม
และค่าคำขอตามชนิดใบอนุญาตขับรถ
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท

โดยกรมการขนส่งทางบก
กรณีขอรับใบอนุญาตขับรถชั่วคราว
จากอัตราเดิม สามร้อยห้า บาท เหลือ สองร้อยห้า บาท

อัตราเดิม หกร้อยห้า บาท เหลือ ห้าร้อยห้า บาท
ส่วนผู้ที่ถือใบขับขี่แบบตลอดชีพ

หากจะเปลี่ยนเป็นบัตรแบบใหม่เสียค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อยห้า บาท
อัชรีคุณวุฒิกุลเดินทางมาจากหัวลำโพงบอกว่า
เขามีใบขับขี่ตลอดชีพแบบกระดาษที่ใช้มานานกว่า สามสิบสอง ปี
ตัดสินใจมาทำใบขับขี่แบบใหม่เพราะแบบใหม่แข็งแรงพกพาสะดวก
และใช้ขับรถได้ในประเทศสมาชิกอาเซียน
โดยไม่ต้องทำใบอนุญาตขับรถสากล

มันเป็นสมาร์ทการ์ดแข็งเหมือนกับบัตรประชาชน

กระดาษใบกว้างหน่อยมีข้อมูล
ทุกอย่างอย่างสมัยก่อนที่เราทำสามสิบกว่าปีมันก็เป็น นามสกุลเก่าเรา
ไม่ได้แต่งงานก็เราก็ไม่มีข้อมูล ที่ว่าเป็นใบขับขี่

และยืนยันตัวตนด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน